ดูเหตุการณ์จากนนทบุรีนะคะผู้ชายคนนึงเนี่ย
ต้องบอกว่ายาเสพติดครบสูตรเลยค่ะ
สูบกัญชาดื่มน้ำกระท่อมแล้วก็ดื่มเบียร์นะคะ
แล้วสุดท้ายคุ้มคลั่งนะคะด่าทอชาวบ้านไปทั่ว
ต้องเรียกตำรวจมาจับกลุ่มค่ะ
เนี่ยค่ะสุดท้ายจับได้ในที่สุดนะคะตำรวจสภเมืองนนทบุรีค่ะ
ไล่จับกันแบบนี้ค่ะเพราะผู้ชายคนนี้เนี่ย
อย่างที่บอกดื่มกัญชาสูบกัญชาดื่มน้ำกระท่อม
ดื่มเบียร์แล้วคือคุ้มคลั่งอะค่ะด่าทอชาวบ้าน

ชาวบ้านเขากลัวก็แจ้งตำรวจให้มาดำเนินการนะคะ
ผู้ชายคนนี้พอเห็นตำรวจก็ตกใจวิ่งหนีนะคะ
ทะลุซอยนี้ซอยนู้นสุดท้ายไปจนมุมอยู่ในวัดนครอินทร์ค่ะ
ก็ต้องไปสงบสติอารมณ์กับตำรวจนะคะที่โรงพักค่ะ
พฤติกรรมที่ชาวบ้านเขาบอกเนี่ยผู้ชายคนนี้ชื่อว่าในปี่นะคะ
ก็อยู่ในชุมชนนี้แหละก่อนหน้านี้ขายส้มตำไก่ย่าง
แต่หลังต้มน้ำกระท่อมขายแล้วก็น่าจะต้มขายด้วยกินเองด้วย
สูบกัญชาด้วยดื่มเบียร์แล้วก็สุดท้ายเลยกลายเป็นว่ามีอาการคุ้มคลั่งนะคะ
ไล่เตะหมาด่าชาวบ้านด่าครูนักเรียน
เมื่อวานนี้ก็ไปยืนต่อว่าเขาที่โรงเรียนนะคะ
สุดท้ายก็เลยต้องแจ้งตำรวจให้มาจัดการแบบนี้ค่ะ
ไปฟังกรรมการชุมชนนายสุทัศน์ก็บอกว่าระยะหลังเนี่ยในในปีเหมือนไม่ปกติอะค่ะ
ชอบเดินถอดเสื้อทั้งวันทั้งคืนเด็กนักเรียนแถวนี้ก็หวาดกลัวกันนะคะ
ครูและผู้ปกครองในชุมชนก็ลงมติกันว่าต้องให้เจ้าหน้าที่เข้ามาเอาตัวไปจัดการค่ะ